คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เราตามความคืบหน้าให้
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันที่ห้ามกราคม
พระเมาขับรถไปชนรถจักรยานยนต์ตายไปสองศพทั้งคนขี่คนซ้อน
ชนเขาตายเสร็จพระหนีหนีไปอยู่ในวัดไปซ่อนตัวอยู่ในกุฏิ
ตำรวจต้องไปรวบตัวจับศึกแล้วก็ดำเนินคดีอะค่ะ
สุดท้ายได้รับการประกันตัวออกมา
แล้วก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เขาห้ามเกินห้าสิบอะนี่ร้อยเก้าสิบหกอะค่ะครับ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
พระลูกวัดขับรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์
คนขี่รถจักรยานยนต์กับคนซ้อนเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาววิกันดาเรสถานหรือน้องน้ำอายุ สิบแปด
กับนายธนากรพื้นแสนหรือน้องแบงค์อายุสิบเก้า
หลังเกิดเหตุพระหนีหนีไปอยู่ที่กุฏิวัดที่จำวัดอยู่
พระที่เมาแล้วขับแล้วไปชนคนตายเนี่ยคือพระนพดล
จับไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็จับศึกนะคะแล้วก็ดำเนินคดี
แจ้งข้อหาขับรถขณะเมาเหล้าหรือมีของมืนเมา
เป็นเหตุให้เฉียวชนผู้อื่นถึงแก่ความตายทรัพย์สินเสียหาย
หลบหนีจากที่เกิดเหตุโดยไม่รอแสดงตัวต่อเจ้าพนักงาน
ณสถานที่เกิดเหตุไม่ให้ความช่วยเหลือตามสมควร
นี่คือข้อหานะคะวันนี้นักข่าวของเราก็เลยไปคุย
กับพระลูกวัดที่ก่อเหตุนี้ ถูกจับศึกแล้ว ครับ
นายนพดลเนาโนนทองค่ะนี่ค่ะได้รับการประกันตัวออกมา
สองแสนนะคะครับนายนพดลคุยกับนักข่าวของเรา
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะวันเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถกระบะอยู่ดีดี พระเครื่องที่อยู่คอนโซลหน้ารถ
หล่น แล้วก็ก้มเก็บค่ะ มือขวาจับพวงมาลัย
แต่อีกมือนึงก้มเก็บพระเครื่องที่หล่นลงไปก็เลยเสียหลัก
รถเนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนเลยนะคะแล้วก็ไปชนประสานงา
กับรถจักรยานยนต์ที่เขาก็ขี่ชิดขอบทางมาตามปกติ
ทำให้น้องแบงค์กับน้องน้ำกระเด็นไปประมาณยี่สิบเมตร
หลังเกิดเหตุนายนพดลเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้จอดลงไปช่วย
เขาก็นู่นเลยขับต่อไปหนีไปวัดเลยห่างกันกิโลหนึ่ง
เขาอ้างว่าตอนนั้นตกใจ อ้างว่าตกใจ อ้าวเหรอฮะ อ่า
ตกใจว่าผมเป็นพระอยู่แล้วผมขับรถแล้วผมก็เมา
แล้วผมก็ชนคนผมตกใจเลยหนีเข้าวัด เขายอมรับว่าเขาเมา
แต่เขาบอกว่าเขาเมาไอ้เนี่ยค่ะเครื่องดื่มชูกำลัง
ที่เขาดื่มไปประมาณสี่ขวดมันมีแอลกอฮอลผสม
เป็นพวกเครื่องดื่มบำรุงกำลังอะไรพวกนี้ตราต่างอะ
แต่เขาอ้างว่าคือเขาก็รู้ว่ามันเมาอ้างว่าคืออดใจไม่ไหว
เป็นพระแล้วก็ตามแต่อดใจไม่ไหวอยากดื่ม
คือประมาณว่าถ้าเราไปซื้อเหล้าซื้อเบียมาดื่มมันก็ผิดแน่
ก็เลยหาทางเลี่ยงด้วยกันมาดื่มแบบเนี้ยแล้วก็เมาจนได้ ถูกต้อง
แต่บอกว่าเขาอ้างว่าเขาขับรถมาความเร็วแค่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
อ๋อเหรอ อืมเขาบอกว่าเขาขับมาไม่เร็ว
แต่ตกใจเลยไม่ได้จอดรถลงไปช่วยกลับไปตั้งหลักก่อนที่วัด
ไม่ได้มีเจตนาหลบหนี แล้วก็ เขาเตือนพระสงฆ์รูปอื่นๆด้วย
อ๋อเลยฮะเขาได้ประกันตัวมาไง
ก็เลยถือโอกาสเตือนพระรูปอื่นหน่อยบอกว่าเออพระรูปไหนที่ยังคงดื่ม
เครื่องดื่มชูกำลังในลักษณะแบบนี้เลิกเถอะมันไม่ดีมันเมา
เหมือนผมเนี่ยบวชมาตั้งสิบเจ็ดพันศาแต่ต้องมาจบชีวิตในทางผ้าเหลือง
เพราะเครื่องดื่มชูกำลังนี้ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปงานศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
ครับบอกว่ากลัวจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าญาติพี่น้องเขายังโกรธอยู่
แต่ก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ตกใจแล้วก็เลยตะเลิดตะเลยสติเอาว่าอยู่ก็เลยไปเลยเพราะว่าผ่าเหลียงเนี่ย
ห่มผ้าเหลืองหูว่าเจ้าของผิดเด้ ขันบ่ก้มลงหยิบพระหยิบหยังก็บ่เป็นหยัง
บ่เมาขนาดนั้นเนาะแต่วันที่ยี่แปดมันกินมือละขวดสองขวดเด้ กินละบ่มีเหล้าเลยล่ะ ให้ตายเลยบ่ได้ กินอะไรครับผม
กินเหล้าเลย กินทำไมครับคุณพี่ กับบ่ฮู้คือกันหัวใจกันมัน จังได๋ โอ้โหแต่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ย
เขาบอกเขารับไม่ได้นะคะครับถ้าพระไม่เมาถ้าพระไม่ขับรถแล้วไปชนเนี่ย
เขาก็คงไม่เกิดการสูญเสียแบบนี้ในครอบครัวแม่ของน้องน้ำค่ะ
นางมะยุราบุตรเวียงพันธ์บอกว่า
เสียใจมากตอนรู้เรื่องเนี่ยเป็นลมไปเลยนะคะ
ถ้านายนพดลไม่ขับรถไม่เมาก็ไม่เกิดการสูญเสียแบบนี้
เชื่อด้วยซ้ำว่าจะขับรถมาเร็วแค่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วการกระทำมันไม่เหมาะสมเลยเป็นพระดื่มเหล้าชนแล้วหนี
มันใช่ไหมมันถูกต้องไหมแล้วเนี่ยค่ะลูกสาวแม่เสียชีวิตไป
มันมันคุ้มเหรอกับสิ่งที่นายนพดลทำอะนะคะ เป็นพระก็บ่ควรสิดื่มเนาะจังสิเนาะ แม่ก็เสียใจอยู่ ที่ตำลูกแม่นี่ก็ได้ตำแล้วก็ ยังหนีอีกจ้ะ ยังบอนนั่นอยู่ยังได้ ให้น้ำจับอีกพุ่นตำแล้วก็ยังมามีการมาบอกว่ามันตายบ่
ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวค่ะครอบครัวของน้องแบงค์ค่ะ
นางสาคอนพื้นแสงนายอนันต์ปัสสาคุ้ม
แม่กับพี่ชายของน้องแบงค์ก็บอกว่าเคยดูแต่ในข่าว
เรื่องของคนเมาแล้วก็ขับรถไปชนคนตาย
ไม่คิดว่าจะมาเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเองนะคะ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีก
อยากจะให้ดำเนินคดีกับนายนพดลให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเมาแล้วขับรถชนคนตายแล้วยังหนีอีก
มันแบบความผิดหลายอย่างซ้ำซ้อนกันไปหลายเรื่องจริง
ฮอพวกนี้นะพี่ แก แกทำผิดพลาดเยอะพี่
ใช่ใช่พี่ใช่ แต่แต่แต่แต่มันมีดี
นะพี่ บอกว่าเขาตกใจครับ ไม่ไม่ไม่พี่ครับ คนคนคนก็อยู่
ครับ ครับครับ ก็ต้องก็ต้องอยู่ที่นั่น ต้องดู เขาเขาเขาบอกว่าตกใจเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นพระด้วย เขาเลยแบบขับไป แล้วตก ตกใจแล้วขับรถหนี ไม่
ไม่ครับ แกมึนเมามากเลยพี่
ตอนนั้นมีมีคนเห็นเยอะ
เนี่ยก็นายนพดลก็ยอมรับว่าตอนบวชเป็นพระ
อดใจไม่ไหวอยากดื่มเหล้า แต่ดื่มเหล้าตรงๆมันไม่ได้ ครับ

ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเอาก็แล้วกันเพราะมีแอลกอฮอลผสม

ฮะโอ้โห เมื่อวานนี้นะคะผู้กำกับสพภูเวียงพันธุ์ตำรวจเอกภัยโรธไรธรรม
ก็ไปให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการให้ค่าเสียหายทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินสามแสนบาท
เป็นเงินประกันอุบัติเหตุของรถกระบะของนายนพดลนะคะทำประกันเอาไว้กับบริษัทประกันภัย
แต่มันไม่คุ้มค่ากับความสูญเสียของทั้งสองครอบครัวเลยนะคะ
ถูกต้องคุณจะมาบอกเลยว่าโอ้โหเนี่ยผมบวชมาสิบเจ็ดพันศาต้องมาจบลงเพราะว่าเมาแล้วขับครั้งเดียว
ไม่ใช่หรอกคุณแอบดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอลมาตั้งนานแล้ว
แล้วก็ตั้งใจดื่มด้วยไงตั้งใจดื่มให้มันมีแอลกอฮอล์